เริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ด้วยความคืบหน้าคดีที่พบศพลอยน้ำในแม่น้ำโขงนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมนะฮะ

เจอสองวันนะครับแล้วก็สองพื้นที่

จากสภาพศพเนี่ยก็คือถูกฆ่ามัดถ่วงน้ำแน่นอน

ใช่ไหมเขาก็สันนิษฐานกันไปหลายอย่าง
ตอนนี้มุ่งไปเรื่องของอาจจะเป็น
คนที่หนีคดีไปในช่วงของคอสช.

เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ได้
ค่ะ คือตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นคนไทยหรือคนลาว

เคยมีคนลาวถูกฆ่าในลักษณะแบบนี้มาแล้ว
ทีนี้ถ้าจะสันนิษฐานไปว่าเป็นคนไทย

ก็เป็นชาวบ้านที่นครพนมนะครับ
ที่ไปพบศพลอยอยู่ในแม่น้ำโขงนะฮะ

เจอในเขตอำเภอเมืองกับเขตอำเภอธาตุพนม

วมอืดจนไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร
ผู้ชายผู้หญิงคนไทยคนที่ไหนสัญชาติอะไรยังไงก็ไม่รู้

แขนถูกกุญแจมือล็อกเอาไว้ทั้งสองข้างนะฮะ

ส่วนขาใช้เทปกาวพันขารวมกันไว้

แล้วก็ใช้ของมีคม

ผ่าแหวกหน้าท้องเลยนะครับ

ด้วยเชือกแล้วก็ลวดอีกชั้นหนึ่ง

เป็นสภาพศพที่เป็นการฆาตกรรมอย่างเฮี่ยมโหดมาก

นนำกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่า
ที่ถูกออกหมายจับในช่วงของ
คสชแล้วก็ตามรายงานข่าว

ก็อายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว ค่ะ

สุรชัยแทร่ด่านได้หลบหนีคดีทางการเมืองไปเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็พอมีกรณีนี้
ทางครอบครัวก็เลยติดต่อ ขอดูศพว่า ใช่หรือไม่ใช่อย่างไรครับอืม ครับ

ในการยืนยันว่าสองศพนี้เป็นใครนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้พลตมตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม

เพราะว่าพบศพสองท้องที่เลยนะครับ
ใช้เวลาประชุมอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ก็เปิดเผยว่าตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็รอผลการชนะสูตรของสถาบันนิติเวศที่จังหวัดขอนแก่น
เพื่อนำมาสรุปผลเรื่องของดีเอ็นเอ
รวมถึงการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของศพที่พบ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
แต่คาดว่าทั้งสองศพเนี่ย
ต้องถูกฆาตกรรมมาแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน
ทั้งสองศพถูกล็อกด้วยกุญแจมือมีลักษณะใกล้เคียงกัน
ก่อนนำศพมาโยนทิ้งแม่น้ำโขง
ในช่วงประมาณห้าวันก็โผล่เหนือผิวน้ำ
คดีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการมา
ให้ตำรวจที่รับผิดชอบเร่งรัดในการตรวจสอบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอย่างเร่งด่วนที่สุด
จะใช้เวลานานเท่าใดนั้นก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับ
เพราะว่าต้องรอการตรวจสอบข้อมูลจากญาติแล้วก็บุคคลที่ต้องสงสัยด้วย
ญาติจะต้องเอาดีเอนเอมาให้เจ้าหน้าที่ในการเทียบเคียงข้อมูล
แล้วก็จะต้องส่งพยานหลักฐานที่จะสามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายผู้ก่อเหตุได้
ก็คือเรื่องของกุญแจมือเนี่ยอาจจะมีดีเอนเอติดอยู่
ตรงนี้ต้องรอผลการตรวจสอบด้วย
ก็ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นนะครับ
ก็พิสูจน์แล้วก็เก็บพยานหลักฐานไว้ตรวจดีเอนเอเก็บไว้
เพื่อพิสูจน์ทราบว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ
แล้วก็ตายที่ไหนตายเมื่อไหร่แล้วก็ ตายอย่างไรนะครับ
ถูกฆาตกรรมหรือไม่ซึ่งจะต้องใช้ผลทางนิติเวชวิทยา เข้ามาประกอบ
ถ้าจากการดูสภาพศพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการฆาตกรรม
แต่ยังยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับว่าน่าจะเป็นสาเหตุด้านไหนอย่างไร
ก็จะได้ตรวจ สืบสวนในเชิงลึกต่อไป
กุญแจมือนี่เท่าที่ดู ยังยังไม่เคยเห็นมีการใช้ในส่วนของ
เท่าที่ผมดูนะยังยังไม่เคยเห็นเลย ยังไม่เคยเห็นมีการใช้
ก็คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
บอกว่ามีข้อมูลจากการ สอบถามจากพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะ
ว่าขณะนี้มีคนติดต่อเข้ามาแล้วว่าศพที่พบเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวเขา
ซึ่งเคยเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ลีภัยทางการเมืองไปอยู่ที่สปลาว
โดยตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวบอกว่าเขาไม่สามารถติดต่อได้นะ
ซึ่งหนึ่งในสามคนที่ลีภัยทางการเมืองก็เป็นคนพื้นเพ
อยู่ในพื้นที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
ส่วนผู้ที่ติดต่อมาตอนนี้ยังไม่ได้เดินทางมาดูศพ
และยังไม่ได้มาพบเจ้าหน้าที่

บอกว่าจะเดินทางมาที่นครพนมในอีกประมาณวันที่สองหรือว่าวันที่สามมกราคมนี้

คือเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยคาดว่าเป็นแก๊งเรื่องของการค้ายาเสพติด
หรือไม่ก็เนี่ยเป็นผู้ลิภัยทางการเมืองก็ตั้งไว้สองเรื่องนะคะ